นี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ที่

เป็นวันที่แปดที่หนีขึ้นเขาบรรทัด
เสี่ยแป้งยังอยู่บนเขาไหมครับส่วนตัวคิดยังไงฮะ
คือวันนี้นะผมติดตามข่าวดูเอ๊ะมันยังจับไม่ได้เนี่ย
ก็เริ่มมาสงสัยว่าเอ๊ะเขาหนีขึ้นเขาบรรทัดจริงหรือเปล่า
เพราะไม่มีใครเคยเห็นที่บ้านตาว่าในแป้งลงรถเครื่องลงมาที่นี่แล้วหายไปในป่า
หรือปากทางขึ้นเนี่ยได้สันนิษฐานมีรถเครื่องรถเครื่องอะไรผมดูรถเครื่อง
ก็ไม่เห็นมีในแป้งในเปิ้งซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครขึ้นไป ครับ
คือมาเริ่มสงสัยอย่าลืมชุดที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่ชุดเดินป่านะ อืมอืม
เป็นชุดดำน้ำประดานงประดาน้ำว่ายน้ำนะ ลงทะเลนะใช่
กันความเย็นนะเราเห็นไหมนักดำน้ำเขารักเปรี้ยกกันความเย็นกันอะไรนะ
ตอนแรกอยากว่าชุดกรรทาต์ไม่เข้าทางผู้เก็บคือแบบมันุษย์กลเปล่า
มันเริ่มเอกใจว่าเอ๊ะหรือลงทะเลไปแล้ว
แต่เสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราช ใช่
กั้นอันดามันกับอ่าวไทย แต่ผมเชื่อในแป้งเนี่ยถ้าจะหนีทางทะเลเขาไม่ไปอ่าวไทยแล้วก็ต้องมาทางอันดามัน นั่งเรือน้ำมันเถื่อนก็ได้นั่งเรือใหญ่ก็ได้ข้ามไปอินโดนีเซีย ครับ อืม
ที่เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยมันมีถ้ำเยอะไหม แล้วถ้าไปหลบอยู่ตรงนั้นไปซ่อนอยู่ในถ้ำได้ไหม รอดไหมฮะ มีเยอะ คือถ้ำ
ถ้ำเนี่ยมันซ่อนได้ทั้งนั้นแหละ อยู่ได้ทั้งนั้น แต่ผมคุณแป้งผมจะไปอยู่ในถ้ำให้รอตำรวจจับทำไม อื
ถ้าสมมติคุณดำรงเป็นเสียแป้งจะหนีไปทางไหนฮะถ้าเกิดขึ้นเขาไปแล้วอะ
ผมก็ลงทะเลอย่างเดียว ผมต้องมุ่งมั่น ให้ผมคิดตัวนี้นะฮะ ผมเชื่อเขาต้องลงทะเลอย่างเดียว
ทำไมถึงมั่นใจว่าเสียแป้งลงทะเลเพราะว่าคุณดำรงพูดตั้งแต่ประโยคแรกๆเลยนะว่า

ราะว่าหนึ่งปลอดภัยที่สุด พอเขาขึ้นเขาบรรทัดเนี่ยไร้ร่องรอย ลงตรงไหนก็ไร้ร่องรอย ครับ
คือจากลงเขาบรรทัดแล้วไปชายทะเลเนี่ย จะเป็นวันได้ไงสี่ สองสามชั่วโมงก็ถึงแล้วตังอะ อืมครับอื
เนี่ยคุณผู้ชมครับบนหน้าจอนี่คือชุดวันที่ ใช่ไหมฮะชุดวันที่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคุณ ดำรง ก็เนี่ย ใช่
ไม่ใช่ชุดเดินป่าไปเป็นชุดพวกประดาน้ำพวกอะไรไปนู่น
ถ้าเลือกจะลงทะเลแล้วหนีแล้วเนี่ยฮะไปไหนต่อ

ความคิดส่วนตัวนะไม่เกี่ยวนะ เขาไม่ไปมาเลหรอกอ่าครับครับครับอ่า

เพราะง่ายตามจับง่ายประสานกันง่าย อ่าใช่
เขาต้องให้คาดไม่ถึงเช่น ไปอินโด

เขาอาจจะไม่ได้ชื่อในในในในแป้งอะไรก็ได้

หรือเรือประมงลำใหญ่ๆระหว่างประเทศเนี่ย

อันนี้ย้ำว่าเป็นการวิเคราะห์คาดการณ์

ในเรือประมงเขาจะติดต่อทางโทรศัพท์ก็ได้
ใช้โทรศัพท์คนอื่นก็ได้ให้ รอบคอบซะก่อนครับ

ดูทิศทางของทางการไทยซะก่อน
ไปบล็อกอะไรไว้ไหมไอ้บล็อกอะไรไว้ไหม

แต่ทำไมยังมีคนคอยช่วยเหลือ

คูณเงินเดือนสมมติว่าเงินเดือนสองหมื่น อืม

เงินสิบล้านสำหรับเสี่ยแป้งวันนี้กับอาชีพของเขาเนี่ยผมว่าเรื่องเล็กแล้ว

คนระดับหนีออกจากเรือนจำได้มีตั้งกี่คนอย่างเงี้ย

ใหญ่ด้วยเพราะว่าระดับกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊ อกนี่โดนจับไปหมดแล้วนะ โอ้

ฟังจากตำรวจใหญ่เขาบอกด่านเขายกเลิกได้อะ

ถ้าถ้ามีเจ้าหน้าที่ไปมีส่วนช่วยเหลือเสียแป้งเนี่ยฮะ
ต้นทุนที่ต้องจ่ายนี่คือสูงมากนะครับคุณดำรงเขาจะยอมแลกเหรอครับ
เขาไม่ได้จ่ายมาครั้งเดียวเขาจ่ายกันมานาน
เขาทำกันมานานไม่ใช่เพิ่งมารู้จักโอ้

คนไม่หนีคือคนไม่มีตังค์ไม่รู้จะไปไหนเอายอมชะตากรรม

เขาสามารถเนรมิตได้อะไรได้เขาก็ต้องมีทางเลือกที่ดีกว่า
แต่ว่ามันก็ดูเส้นเงินได้นี่ครับถ้าเกิดว่าไปตัดเส้นเงินเขา
เส้นเงินสมัยนี้ใครเขาฝากตัวเองอะ ไม่มีหรอก อ่า
พวกอาชีพอย่างนี้ไม่มีหรอก
ไม่เก็บสดก็ต้องบัญชีคนอื่น
ดังนั้นเขาก็เลยกล้าที่จะหนีระวางแผน อืม เขา
เอานะผมว่าเขาเตรียมล่วงหน้าไว้หมดแล้วล่ะ

นอนคิดนอนคิดอะไรเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
เขามีตังค์ เขาก็ต้องการใช้เงินใช้ทองเขามีความสุขเขา
เขาจะมาติดคุกทำไมสามสิบสี่สิบปี ใช่ไหม
คงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกผมว่าเขาก็รักตัวกลัวตายทุกคนนะ
แต่เขาว่าเขาต้องหนีให้สุดชีวิตที่จะทำได้
ดูตั้งแต่แรกใครที่เพิ่งมาเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้เลยครับ ครับ

อดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมากๆ

เดี๋ยว คุณดำรงมีภารกิจต่อด้วย ขอบคุณครับ